ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ แก๊งมิจฉาชีพขับรถกระบะตระเวนค่ะ
ไปหลอกขายข้าวสารข้าวหอมมะลิในราคาถูกกว่าท้องตลาด
ชาวบ้านก็หลงเชื่อนะคะทำให้สูญเงินไปกว่า หกพัน บาท

ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านหนองว่าตำบลด่านคล้าอำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชศรีมาเพื่อไปพบกับนางประทุมเกลียบกลางผู้เสียหาย
เล่าเรื่องให้เราฟังว่ามีชายสองคนขับรถกระบะสีขาว
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนบรรทุกข้าวสารมาเต็มคันรถค่ะ
หลังจากนั้นลงมาบอกขายข้าวสารเป็นข้าวหอมมะลิจำนวนกระสอบละ หนึ่งพัน บาท
เธอเห็นว่าเป็นข้าวหอมมะลิราคาถูกกว่าท้องตลาดที่เขาขายกัน
ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม
เห็นถูกกว่าก็เลยตัดสินใจซื้อเพราะว่าถูกกว่าเจ็ดร้อยบาท
เธอก็เลยซื้อข้าวสารกับแก๊งมิจฉาชีพไปเจ็ดกระสอบเป็นเงิน เจ็ดพัน บาท
แต่ว่าแก๊งมิจฉาชีพเห็นนะคะว่าซื้อเยอะก็เลยลดให้ไป แปดร้อย บาท
จ่ายเงินเนี่ย หกพันสองร้อย บาท ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ ข้าวมะลิสวยใครจะไม่อยากได้ใช่ไหม เออที่นี่ที่ไหนได้เหรอลงมาเราเป็นแบบนี้หมด ไปเร็วถึงรู้มาแกะถุงดู แกะถุงดูอ้าวมันไม่ใช่มะลิ ทะเบียนรถเองเขาไม่จำ สองคน ผู้ชายทั้งคู่ ครับ ตอนเขาไปแล้วถึงรู้ ลองหุงอ๋อลองแก้ถุงดู อืม อืมเขามากี่คนฮะ ผู้ชายผู้หญิง อ๋อ ใส่ข้าวมาเต็มรถ
ทีนี้ถามว่าถูกหลอกยังไงข้าวสารที่ซื้อมาเนี่ย
บอกว่าเป็นข้าวสารหอมมะลิ ซึ่งปกติมันก็จะนิ่มๆ หอมๆ นุ่มๆ เวลาหุงทานใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้เธอนำข้าวมาหุงกินก็พบว่าเป็นข้าวแข็ง
ซึ่งปกติแล้วข้าวแข็งจะมีราคาแค่กิโลละสิบเอ็ดบาทเท่านั้นเอง
ส่วนข้าวหอมมะลิแท้เนี่ยเขาจะมีราคาสูงหน่อยกิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท
ก็เลยรู้เนี่ยถูกหลอกแล้วจริงๆมันเป็นข้าวแข็งๆธรรมดาเท่านั้นเองนะคะ
ก็เลยนำเรื่องนี้ออกมาเตือนภัยให้สังคมรู้ว่าแก๊งมิจฉาชีพตอนนี้
ตระเวนขายข้าวสารในราคาที่ถูกกว่าโรงสีข้าวแบบนี้ค่ะ